ท่านผู้ชมครับเรื่องของน้องจีน่าวันนี้เราดูกันหลากหลายแง่มุมหน่อยกันแล้วกันนะครับ
เพราะถือว่าปฏิหารมีจริงนะครับตามเจอตัวน้องจริงนะครับ
หายไปตั้งแต่เย็นวันอาทิตย์ห้ากันยายน
ตามเวลาเนี่ยสิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีหายไปจากบ้านที่หมู่บ้านห้วยฝักดาบ
ตำบลอินทะขินอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
เล่นกับพี่ชายวัยสี่ขวบอยู่ที่หน้าบ้าน
คุณแม่เห็นอีกทีนึงคุณพ่อไปทิ้งขยะกลับมาอ้าวลูกหายไปแล้ว
วันนี้เนี่ยเจอตัวน้องนะครับหลังจากหากันมาถ้านับเป็นเวลาก็สองวันกับอีกสิบเจ็ดชั่วโมง
ประมาณสิบเอ็ดนาฬิกาเกือบสิบสองนาฬิกาเกือบเที่ยงเนี่ยมีชาวบ้านไปเจอที่กระท่อมแห่งหนึ่ง
อยู่ไม่ไกลจากบ้านน้องจีน่ามากนัก ห่างจากจุดที่ผู้ต้องสงสัยคือนายอาผะบอกอยู่บนปากถ้ำบนเขาพาเด็กไปทิ้งเอาไว้ ค่ะ
เดี๋ยวเราขยายผลเพิ่มเติมให้แน่นอนแต่ว่าย้อนไปดูอีกสักครั้งกันแล้วกันนะครับตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอน้องจีน่านะครับ
นี่คือภาพของน้องจีน่าครับ

ค่ะทีแรกก็มีร้องไห้นิดหน่อย
ตกใจแหละอยู่คนกรูเข้ามาเยอะ
ครับหลังจากนั้นก็นิ่งแล้ว

มีกู้ภัยท่านหนึ่งพกนมถั่วเหลืองกล่องไปด้วย

ก็เลยนี่ฮะเห็นไหมยื่นให้พอดีจิ้มหลอดให้ดูดเลย

จากนั้นจีน่านี่จับไม่ปล่อยเลยฮะ

น้องจีน่าเด็กหญิงพรสิริวงศิลารุ่ง

สภาพก็จะมีรอยขีดขวนตามใบหน้าแล้วก็ร่างกายนะครับ
แต่ก็ยังพอที่จะยืนได้อยู่นะครับ

น้องจีน่าถูกคนร้ายลักพาตัวไป สองวันกับอีกสิบเจ็ดชั่วโมงนะครับท่านผู้ชมครับ
ผ่านคืนผ่านวันมาได้บนป่าบนเขาตรงนี้
แต่มันต้องไปขยายผลต่อว่าใครพาเด็กมาทิ้งไว้ตรงนี้
คนไทยนี่อิ่มอกอิ่มใจทั้งประเทศเลยฮะ
น้องจีน่าก็อิ่มท้องไปเลยนมกล่องเดียวเนี่ยโอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะ กล่องเบอร์เรอเลยนะ
ทำให้อิ่มกันได้ขนาดนี้เลยนะครับ เพราะว่าดีใจที่เด็กปลอดภัย
นี่ฮะเดี๋ยวดูตรงนี้หน่อยนะครับ

นี่เป็นเหตุการณ์เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
คือเป็นช่วงเวลาต่อเนื่องจากตอนที่ตอนเช้า
สักประมาณเก้าโมงเจ้าหน้าที่พาผู้ต้องสงสัยที่พาน้องจีน่าไป
แล้วเมื่อคืนนี้เขารับสารภาพก็คือนายอาผะอาเจาะ
ที่เป็นเพื่อนของพ่อน้องจีน่าวัยสี่สิบสี่
ปี ผู้ชายคนนี้ครับที่วงสีแดงอยู่เนี่ย
คือนายอาผะเมื่อคืนสารภาพว่าเป็นคนอุ้มตัวเด็กไป
เอาไปทิ้งเอาไว้ที่ปากทางเข้าถ้ำอยู่บนเขาแถวบ้านนั่นแหละ
ที่หมู่บ้านห้วยฝักดาบ บอกว่าทำตามคำสั่งของเจ้าป่าเจ้าเขา
ให้พาเด็กเนี่ยมาสังเวย เขาบอกเขาพามาทิ้งเอาไว้แต่ไม่ได้ทำร้ายเด็กนะ
พามาปล่อยทิ้งเอาไว้เฉย นี่ฮะเจ้าหน้าที่ก็ไปหาตั้งแต่เช้า ค่ะ
หายังไงหาไม่เจอ ระหว่างนั้นเนี่ย มีเจ้าหน้าที่ได้รับสายโทรศัพท์แจ้งจากชาวบ้านบอกพบเด็กอยู่ที่กระท่อมตรงนี้
ซึ่งความจริงอยู่ห่างจากบ้านน้องจีน่าแค่ประมาณห้าร้อยเมตร แต่มันก็ไม่ใช่เดินทางเรียบนะฮะมันก็ต้องมีขึ้นโขงขึ้นเขาอะไรด้วย
คุณแม่น้องจีน่านี่อยู่ที่หมู่บ้านนะครับที่มีเต็นต์อำนวยการอยู่เนี่ยตอนนั้นเขาแจ้งข่าวกันบอกเจอแล้วเจอเด็กแล้ว
เดี๋ยวดูภาพคุณแม่น้องจีน่าหน่อยนะครับ คือคุณแม่เนี่ยพอได้ข่าวว่าเจอลูกสาวแล้วนี่ฮะ คืออ่อนแรงอยู่แล้วไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาสองคืนสองวันเพราะว่าตามหาลูกสาว
ราะว่าแทบจะฟุบลงไปกับพื้นเลยอยากจะไปหาอยากจะถึงตัวลูกสาวให้เร็วที่สุด
แม่ใจเย็นๆ

สาสาเบสาสาเบ สาสาเบมาเฮ
คือได้ข่าวว่าเจอลูกสาวแล้วก็จริงแต่คงอยากจะเห็นจริง

ลูกปลอดภัยจริงนะครับ
คือเจ้าหน้าที่ต้องพากันไปนั่งที่เต็นต์อำนวยการก่อน
นำยาดมมาให้ดมกันก่อนเพื่อรอให้ชุดที่เขาไปเจอเนี่ย
ก็อยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับที่เต็นต์อำนวยการด้านล่างพอขึ้นไปมันก็ลำบากพอสมควร
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรา

คุณแม่จะได้คลายความกังวล

น้องจีน่าปลอดภัยจริง

ไม่ได้รับอันตรายร้ายแรงอะไร

ถึงตัวน้องจีน่าแล้วจริงนี่ฮะ

คนบอกว่าเจอแล้วเจอแล้วแต่ก็ไม่
ลูกสาวเป็นยังไง อ่าดูตรงนี้หน่อย ไม่เห็นไง
นะครับ ของเราเยอะเลยลูกใช่ลูก ปลอดภัยแล้วนะแม่ ปลอดภัยแล้วแม่ ปลอดภัยแล้ว ตอนนี้อยู่บนกระท่อม แพทย์กำลังพาน้องกลับมานะ เจอแล้ว ตอนนี้อยู่ไหนครับ ให้คุณผู้ชมได้ดู
ผมถ่ายไปให้แม่ดูเยอะเลย น้องเป็นน้องสบายดี
น้องสบายดีนะ นี่ ค่ะค่ะ เอ้ยใช่หรือเปล่า น้องน้องตัวเลอะหน่อยแต่ แต่น้อง น้องสบายดีนะครับนี่
สีหน้าผอมลงเยอะเลยลูกใช่ลูกแล้ว。
ภัยแล้วนะแม่ พ่ออยู่ไหนเอ่ย ให้พ่อดูหน่อย จีน่าใช่แล้วค่ะ จีน่า ดีใจ เป็นไงบ้างเนาะ
น้องเพลีย น้องไม่ร้องสักแอะเลย น้องเก่ง
นี่ฮะคุณแม่ถึงค่อยคลายกังวลลงหน่อย

แล้วน้องจีน่าเนี่ยรักแมวมาก
มีแมวอยู่สี่ตัวแม่แมวตัวหนึ่งลูกแมวอีกสามตัว

รอให้เจ้าหน้าที่พาลูกสาวมาถึงด้านล่างนะครับ
คุณแม่บอกนี่คือสิ่งที่เรียกว่าปฏิหารมีจริงนะครับ
ขอบคุณทุกคนจริงขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ช่วยกันจนตามเจอลูกสาว
ถือว่าเป็นของขวัญวันคล้ายวันเกิดให้กับน้องจีน่า
เดือนหน้าจะถึงวันเกิดนะครับสิบเก้าตุลาคม
จะครบสองขวบเต็มแล้ว
ตอนนี้หนึ่งขวบนะหนึ่งปีกับสิบเอ็ดเดือน
Ui nó em sụp cổเลย.

น้องกำลังกินนมอยู่น้องมอมแมนเชียว

ค่ะยิ่งไว้ผมยาวนี่น้องจะไม่เหมือนนี่เลยค่ะ
น้องดูดนมกล่องอย่างแบบเยอะมากค่ะ

สบายใจด้วยที่ลูกได้ดูดนมแล้วลูกได้กินแล้ว
เมื่อคืนคุยกันเนี่ยคุณแม่ก็บอกเป็นห่วงเหลือเกิน
ป่านี้จะได้กินได้นอนได้ห่มผ้าหนาวอะไรหรือเปล่านะครับ

อีกสักประมาณไม่ถึงชั่วโมงนะครับ
ประมาณเที่ยงสี่สิบห้าเจ้าหน้าที่
นำตัวน้องจีน่าลงมาจากกระท่อมบนเขาจุดที่เจอ
มาด้วยรถโฟลวิวของเจ้าหน้าที่นะครับของทางกู้ภัย
แล้วก็อุ้มกันขึ้นรถของโรงพยาบาลแม่แตง
เพื่อพาไปโรงพยาบาลก่อน

สังเกตว่าตอนนั้นก็ใส่ สายน้ำเกลือให้น้ำเกลือน้องจีน่ามาแล้วนะครับ
เพราะว่าเด็กเนี่ยเริ่มอ่อนเพลียนะครับ
มีคุณแม่อยู่ในรถนะฮะ
รอลูกสาวอยู่แล้วในรถพยาบาล
นี่ชาวบ้านปรบมือกันใหญ่เลยเห็นไหม
เพราะว่าโล่งใจที่เห็นเด็กแล้วเด็กปลอดภัยจริง
เพราะชาวบ้านเนี่ยเขาก็ช่วยกันตามหาทั้งวันทั้งคืนเหมือนกัน

นี่พอหลังจากที่เจ้าหน้าที่นำตัวน้องจีน่าลงมาจากกระท่อมแล้วเนี่ย
ก็พาน้องขึ้นรถเพื่อไปโรงพยาบาลแม่แตงเลยนะคะ
ก็มีเจ้าหน้าที่อุ้มมาดูแลอย่างใกล้ชิด
ให้น้ำเกลือน้องตลอดเวลาเพราะว่าน้องอ่อนเพลียค่ะ
จากคุณแม่แล้วก็มีผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
แล้วก็ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
ที่ก็ไปดูที่โรงพยาบาลด้วยเพื่อดูว่าอาการน้องเป็นยังไงค่ะ
ทีมข่าวเราก็ติดตามไปที่โรงพยาบาลแม่แตงนะคะ
ก็ไปพร้อมกับพลตำรวจโทประจวบวงศุกร์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้านี่แหละ
ก็เห็นเล่ามาบอกว่าคุณแม่เป็นลมล้มพับไปหลายรอบเลย
คือแม่เองก็อ่อนแรงด้วยเพราะว่าตามหาน้องตลอดทุกวันทั้งวันจริง

เป็นลมล้มพับไปหลายรอบก็ต้องให้น้ำเกลือคุณแม่ด้วยเหมือนกันนี่ค่ะ

ใช่ค่ะซึ่งทุกคนอยู่ที่โรงพยาบาลแม่แตงกันประมาณสักครึ่งชั่วโมง
แล้วทางโรงพยาบาลแม่แตงเนี่ยก็ส่งรถพยาบาลออกมา
ให้ทั้งน้องจีน่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
ไปที่โรงพยาบาลนครพิงในตัวเมืองเชียงใหม่
เพราะที่นั่นเนี่ยอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรมันพร้อมกว่า

พอถึงโรงพยาบาลนครพิงนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าให้น้องจีน่าเป็นชุดของคนไข้แล้ว ครับ
แต่ว่ามีการใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วก็ให้น้ำเกลือน้องตลอดเวลา
ต้องบอกก่อนว่าที่ใส่เครื่องช่วยหายใจไม่ใช่ว่าอาการน้องหนักจนแบบหายใจไม่ได้อะไรแบบนั้น
แต่ว่าด้วยความที่น้องอ่อนเพลียมาก
ก็เลยต้องเหมือนกับให้ทั้งออกซิเจนที่สะอาด
ให้ทั้งน้ำเกลือเพื่อให้ร่างกายน้องฟื้นฟูเร็วที่สุด
เท่าที่ทีมข่าวสังเกตมาเนี่ยนะคะร่องรอยเนี่ยก็คือ
น้องมีร่องรอยขีดขวนตามร่างกายเยอะมากค่ะ

แต่น้องยังแข็งแรงใช้คำนี้ละกัน
น้องยังแข็งแรงมีแค่อาการอ่อนเพลียเล็กน้อยนะคะ
ทีนี้ระหว่างที่น้องอยู่ในรถพยาบาล
ไม่รู้ว่าอาจจะตกใจไม่รู้ต้องไปไหนมาไหนหลายรอบหรือเปล่า

พอถึงโรงพยาบาลนครพิงเนี่ยได้คุยกับคุณพ่อของน้องจีน่านะคะ
คือตามมาตรการตอนนี้คนไข้ที่เข้ามาก็ต้องมีการตรวจโควิดก่อนแหละ

ก็ต้องตรวจทั้งน้องจีน่าแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ
พ่อก็บอกว่าโอ้โหหลังจากที่ได้เจอจีน่านะ
พ่อได้เข้าไปกอดได้เข้าไปปลอบลูก
ตอนนั้นจีน่าเนี่ยมีอาการหวาดกลัวแล้วก็ร้องไห้หนักมาก
ก็คงไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
พ่อบอกว่าจีน่าน่าจะต้องอยู่ที่โรงพยาบาลนครพิงอีกสักพักหนึ่ง
เพราะว่าจีน่ามีไข้แล้วก็มีอาการขาดน้ำ
ก็คงต้องให้คุณหมอดูแลอย่างใกล้ชิดก่อน
ซึ่งคุณพ่อบอกว่าอยากจะขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนเลย

ที่คอยช่วยเหลือตามหาน้องไม่หยุดไม่หย่อน
ขอบคุณกำลังใจจากคนไทยทั้งประเทศด้วย
ที่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ได้เจอกับน้องจีน่า
จีน่ากลับมาในสภาพที่ยังมีชีวิตอยู่
ส่วนเรื่องคดีความคุณพ่อบอกว่า
ก็ให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายก็แล้วกัน
เขาไม่มีไม่มีการพูดเลยครับ

จะไปปอบยังไงเขาก็ร้องไห้อย่างเดียว

แม่อยู่นี่แล้วนะอะไรอย่างนี้

สภาพสภาพจิตใจเขายังอันนี้อยู่
เชื่อไหมว่าตัวของอาผะมันจะเอาน้องไปไว้ตรงปากถ้ำไม่ได้เอาไปไว้ตรงจุดที่เจอน้อง ก็ไม่แน่ใจครับผมเดี๋ยวเขาจะมีการสอบปากคำเพิ่มเติม
อยู่ครับ อาจจะเขาอาจจะโกหกหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับผมครับผม ดีใจครับดีใจที่สุดแล้ว แต่ดีใจที่สุดในชีวิต

ครับผม อยากขอบคุณสำหรับ ผู้ใหญ่
แล้วก็ทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วม
ในการ มาค้นหาครับ

แล้วก็ประชาชนทุกคนครับ
ที่ให้กำลังใจครับผม
ซึ่งจากการสอบถามแล้วก็พูดคุยกับพ่อน้องจีน่าก็บอกว่า
วันนี้ทั้งพ่อทั้งแม่จะเฝ้าจีน่าอยู่ที่โรงพยาบาลนี่แหละ
ก็ถือว่าเป็นคืนแรกที่ได้อยู่กันครบครอบครัวแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
หลังจากที่จีน่าเนี่ยหายตัวออกไปจากบ้านนะคะ
ทีมข่าวได้คุยกับคุณตาของน้องจีน่าด้วย
คุณตาบอกอุ๊ยเป็นห่วงหลานมาก
เพราะก็ออกตามหาทั้งกับพ่อน้องจีน่ากับชาวบ้านทุกคน

อยากจะเจอหลานหวังอย่างเดียวเลยว่า
ขอให้ได้เจอและขอให้หลานปลอดภัย
พอรู้ว่าเจอหลานสาวแล้วเนี่ยโอ้โหดีใจแบบบอกไม่ถูกเลย

ทั้งการช่วยแรงในการค้นหาหรือส่งกำลังใจมา
จนสามารถทำให้เจอกับตัวจีน่าได้เนี่ย
ส่วนประเด็นนายอาผะผู้ต้องสงสัยตาบอก

แต่ขอให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

ดีใจมากทุกหน่วยงานเนี่ย
มาช่วยกันค้นหาเนี่ยมาเจอแล้วก็

เราจะดูแลหลานทั้งสองคนให้ดีกว่านี้ใช่ไหม

อยากให้ตำรวจจับเข้าไปเร็ว ครับ
นี่คุณตานะฮะ คุณภูริพัฒน์บุญนิน รายงานสดมาเมื่อสักครู่นี้ ใช่ค่ะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องรอผลการตรวจโควิดก่อน แล้วก็ถ้าไม่มีผลโควิดอะไรก็จะย้าย ค่ะ
ไปอยู่อีกส่วนหนึ่งแต่ว่ายังไงก็ต้องอยู่ที่โรงพยาบาลนั่นแหละนะครับ
ต้องดูเรื่องของความอ่อนเพลียต่างของเด็กด้วยแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของเด็กด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับทีนี้ถ้ามาดูเรื่องของนายอาผะเนี่ยนายอาผะ เป็นเพื่อนของพ่อน้องจีน่านะครับ
นายอาผะนี่อายุสี่สิบสี่ปีเขาเป็นชาวเมียนมานะเพิ่งมาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ได้สักสองปีเท่านั้นนะครับ
หมู่บ้านห้วยฝักดาบตำบลอินทะขินอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
นายอาผะเป็นคนที่พ่อน้องจีน่าสงสัยตั้งแต่แรกว่ามีส่วนกับการหายตัวไปของลูกสาว
เนี่ยคนในภาพเสื้อสีแดงนะครับที่นั่งหันข้างอยู่เนี่ยตำรวจกำลังสอบอยู่
นี่เป็นภาพเมื่อช่วงที่ตำรวจเรียกสอบมาวันแรกเลยนะครับ
วันที่ไปเจอตัวที่บ้าน แล้วก็นำมาสอบว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของจีน่าหรือเปล่า
คือตอนที่จีน่าหายตัวไป วันอาทิตย์ที่ห้ากันยายนตอนเย็นนะฮะ
ส่วนนี้คือภาพวันนี้นะครับที่พาไปค้นที่ปากถ้ำ ความจริงพอพ่อน้องจีน่าบอกว่าสงสัยนายอาผะเพราะว่าน้อง
จีน่าให้คนอุ้มไม่กี่คนหรอก มีแค่พ่อกับแม่อีกคนหนึ่งที่อุ้มได้ก็คืออาผะนี่แหละ เพราะเป็นเพื่อนกับพ่อแล้วมามาหาที่บ้านบ่อย ค่ะ
จนจีน่าเนี่ยคุ้นเคย ขณะเดียวกันพอไปที่บ้าน เพื่อจะไปตามหานายอาผะ
วันนั้นไม่เจอนายอาผะนะครับก็คือวันที่ไปหาเมื่อวันจันทร์นะ
เจอแต่ลูกเลี้ยงนะลูกเลี้ยงอายุสักสิบเจ็ดสิบแปด บอกว่านายอาผะเอารถจักรยานยนต์ไป
ปะยางสุดท้ายพอเขากลับมาเย็นเนี่ยตำรวจก็นำตัวมาสอบ
ผมก็เคยอุ้มได้บ้างแต่พักหลังผมไม่ได้ไปบ้านของพ่อน้องจีน่าแล้ว
ผมก็เลยไม่ค่อยคุ้นเคยอะไรกับเด็กแล้วนี่คือลูกเลี้ยงของเขานะฮะ
วันนี้ตำรวจไปหาที่บ้านแล้วก็ไม่เจอนายอาผะนะครับ
แล้วก็สอบไปทั้งวันทั้งคืนจนกระทั่งเมื่อคืนที่ผ่านมานายอาผะยอมรับสารภาพ
บอกว่าผมเอาเด็กไปปล่อยทิ้งเอาไว้ที่ปากถ้ำบนเขา
ตามคำสั่งของเจ้าป่าเจ้าเขาว่าต้องเอาเด็กไปสังเวย
โอ้โหท่านผู้ชมฮะ เช้าวันนี้เนี่ยตำรวจคุมตัวนายอาผะ ไปที่ถ้ำนะครับ
หลังจากที่สอบปากคำทีแรกปฏิเสธอยู่
อมรับสารภาพว่าอุ้มเด็กไปจริง
นายอาผะบอกว่าตัวเองเนี่ยอุ้มน้องจีน่าขึ้นรถจักรยานยนต์มานะ
แล้วก็ขี่ไปที่ภูเขา แล้วจอดรถทิ้งไว้ที่ทางขึ้นเขา
แล้วอุ้มเด็กเดินเข้าไปที่ ปากถ้ำเดินขึ้นเขาไปถึงปากถ้ำนะครับ
นี่คือตั้งแต่วันที่อุ้มเด็กไปนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุผลที่อุ้มไปเจ้าตัวอ้างว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าสิง
แล้วให้เอาน้องขึ้นไปไหว้ผีที่หน้าปากถ้ำ
ก็เลยต้องอุ้มเด็กมาตั้งแต่ช่วงเย็นวันเกิดเหตุก็คืออาทิตย์ที่ห้ากันยายน
จากนั้นพาปีนเขาขึ้นไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปากถ้ำ
แล้วทิ้งเด็กเอาไว้ตรงนั้น นายอาผะ ยืนยันนะครับ
ว่าตอนที่เอาเด็กไปทิ้งเอาไว้ ไม่ได้ทำร้าย
แค่ทิ้งไว้อย่างเดียวไม่ได้ทำร้ายอะไรเลย
พร้อมทั้งยังทิ้งกล้วยเอาไว้ให้เด็กกินด้วยนะบอกทิ้งกล้วยเอาไว้ให้เด็กกิน
หลังจากนั้นถึงได้เดินกลับลงมาแต่ปล่อยเด็กทิ้งเอาไว้
นี่คือสิ่งที่ นายอาผะ ได้บอกเอาไว้นะครับ
และทันทีที่เจ้าหน้าที่รู้ว่านายอาผะสารภาพว่าเป็นคนอุ้มน้องไปไว้ที่จุดนั้น
โมงเช้าก็คือภาพนี้ฮะเจ้าหน้าที่พานายอาผะขึ้นมาเลยนะครับ
มีกู้ภัยมาด้วยมีตำรวจด้วยมีชาวบ้านด้วยมีชุดโรยตัวด้วย
ต้องมากันหมดเพราะเห็นว่าบอกว่าเป็นเป็นถ้ำนะ
คือมาถึงจุดนี้เนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมฮะอุปสรรคก็คือมันเป็นป่ามันสูงมันชัน
ต้องใช้รถยกแบบสูงสูงในการขับไปถึงทางที่แบบ

จุดที่คนร้ายอ้างว่านำน้องขึ้นไปจากจุดตรงที่เนี่ย

รับการประสานจากผู้การจังหวัดขอทีมโรยตัว
บอกว่าตอนนี้คนร้ายรับสารภาพว่าเอาเด็กไปซ่อนไว้ในถ้ำ
คือเราได้ตัวคนร้ายแล้วตอนนี้

เขาสารภาพว่าเอาเด็กไปไว้ในถ้ำครับ
ครับครับทางผมข้อมูลเบื้องต้นนะครับ
เขาทำไมถึงเอาเด็กไปครับเขาบอกไหมครับ

คือรถไปถึงได้ตรงแถวเนินเขา
ก็ต้องจอดรถทิ้งเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็เดินขึ้นไปเราก็เดินขึ้นไปด้วยนะครับ

แต่ขึ้นไปได้สักไม่เท่าไหร่
ก็ต้องหยุดแล้วก็ต้องรอลงมารออยู่ข้างล่างนะครับ

บอกว่าพาเด็กขึ้นไปปล่อยทิ้งเอาไว้มันสูงชันมาก
สภาพพื้นดินนี่โอ้โหคือล้มลุกคลุกคานอะ

คุณภูริพัฒน์บุญนิน คุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราที่ตามไป
หรือคุณนฤทธบุญนิ่มบอกสภาพพื้นที่ตอนนี้เนี่ย

แต่บอกสื่อมวลชนบอกแค่นี้ก่อนดีกว่า
เดี๋ยวน้องขึ้นมาด้วยเนี่ยเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
กลัวว่าจะเป็นอันตรายเดี๋ยวจะลื่นเดี๋ยวจะบาดเจ็บกันนะคะ
ไหนจะเรื่องของสภาพรองเท้าใช่ไหม
เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายการช่วยเหลือกันอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวจะลำบากเจ้าหน้าที่ก็ขึ้นไปกัน
แต่เราได้ภาพจากทางเจ้าหน้าที่มาด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
คือตอนที่เจ้าหน้าที่ขึ้นไปถึงเนี่ย
ตรงบนเขาที่มีถ้ำที่เขาบอกเอาเด็กมาทิ้งเอาไว้นะครับ

ปรากฏว่ามันมีปากถ้ำอยู่สองถ้ำ
นี่ฮะถ้ำแรกลักษณะเป็นเหวลึก
ไม่สามารถเดินลงไปได้
ส่วนถ้ำที่สองเป็นถ้ำที่สามารถเดินได้นะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องแบ่งเป็นสองชุดในการออกสำรวจนะฮะ
สำรวจถ้ำสองไม่เจอน้องจีน่าไม่มีสิ่งต้องสงสัยนะฮะ
คือถ้ำนี้เดินได้ก็เข้าไปดูไม่ยาก
ไม่เจอเด็ก ไม่เจอ ถ้ำแรก ไม่เจอ ต้องกลับไปถ้ำแรก
ถ้ำแรกที่เป็นเหวลึกคือเดินลงไปไม่ได้
แล้วจะทำยังไงโอ้โหมันสูงมันชันเหลือเกิน

แต่เจ้าหน้าที่เขาเตรียมอุปกรณ์ไปแล้วไง ถูกต้องฮะ
โรยตัวลงไปคือจุดนี้นายอาผะบอก
พาเด็กมาทิ้งเอาไว้ที่ปากถ้ำนะ
แต่พอมาถึงตรงนี้บอกผมก็จำไม่ได้ทิ้งตรงจุดไหน
เจ้าหน้าที่ก็หาทั้งสองถ้ำถ้ำที่เดินได้ไม่เจอ
โรยตัวลงไปก็ไม่เจอค่ะนี่ฮะ
คือไม่รู้ว่าชุดเนี้ยที่เขาไปเขาจะไปเจอถ้ำที่ภู
ผมเจอก่อนหรือเปล่า เพราะว่า น้องก็เข้าไปสมทบสิ ครับเดี๋ยวผมจะเข้า
นำตัวนายอาผะมาชี้จุดตลอดนะครับ
จุดที่อุ้มเด็กมาจุดที่ทิ้งน้องเอาไว้
ให้พาไปค้นหาเพื่อหวังจะเจอน้อง
นะว่าเอ๊ะตกลงอยู่ตรงไหนกันแน่

เพราะเจ้าหน้าที่ก็คือเจ้าหน้าที่ต้องลงไปดูเพราะว่า

เอาละมันคงเป็นไปได้เป็นไปได้ยากมากถ้าเกิดว่าเด็ก

แล้วก็ลงถ้ำไปเรื่อยอย่างถ้ำนึงเนี่ยต้องโรยตัวอย่างเดียว
แต่ไม่มีถ้ำนี้ก็ต้องโรยตัวลงไปดูนะครับ
ระหว่างที่ตำรวจพาชี้จุดก็คุยกับนายอาผะนะ
ถามว่าเออทำแบบนี้ทำไมนายอาผะนี่จะใส่เสื้อสีม่วง
นั่งอยู่แถวเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวถ้ามีภาพนายอาผะที่นั่งอยู่ที่ปากถ้ำนะ
เขาก็มากับเจ้าหน้าที่ตลอดอะนะฮะ
ก็ต้องพามาชี้แหละเพราะตัวเองบางคนบอกเอามาทิ้งไว้อะ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยถามว่าทำแบบนี้ทำไม
นายอาผะเนี่ยบอกว่านี่ฮะนี่คือนายอาผะเห็นไหม
มุมซ้ายเนี่ยที่วงสีแดงเอาไว้ที่นั่งเหมือนจับผมอยู่นั่นน่ะ
เห็นไหมฮะ นายอาภาบอกอ๋อผมผีเข้า
ผมผีเข้าเจ้าป่าเจ้าเขาผีเข้าบอกให้เอาเด็กมาสังเวย
เจ้าป่าเจ้าเขาตรงนี้ แต่จำได้เหรอผีเข้าแล้วยังมีสติจำได้เหรอ
ว่าเดินมาตรงไหนถ้ำอยู่ตรงไหนเนี่ย แต่พอมาถึงตรงนี้เนี่ยบอก
ผมก็จำจุดที่แน่ชัดไม่ได้ แล้วชาวบ้านบอก โอ้ยอาผะ
โอ้โหแถวนี้เขาไม่ได้นับถือผีอะไรกันนะฮะอืมเนี่ยตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อนะเพราะว่าคำให้การมีพิรุธหลายอย่าง
แล้วก็ดูแล้วดูมึนเมาไม่รู้ว่าจะเมาเหล้าเมายาเสพติด
หรืออะไรยังไงหรือเปล่านะครับหรือจะมีปัญหาอะไรที่แบบ เกิดขึ้น
แล้วพาเด็กมาก็ไม่รู้ต้องไปขยายผลต่อเอาเป็นว่าหาที่ถ้ำเนี่ยไม่เจอนะ
เจ้าหน้าที่ตอนนั้น ก็เลยแบบแม่ จังหวะถามไปถามมาทีแรกนายอาผะบอก
ผมเอาไปทิ้งตรงนู้นตรงนี้อืมแล้วเขาแจ้งกันข้างล่างว่าไปเจอที่กระท่อมไง ใช่
แต่เนี่ยตรงนี้ฮะคือจุดที่ต้องโรยตัวลงมาดูเพราะว่าถ้ำนึงเนี่ยมันเดินลงไม่ได้
แต่ข้อมูลเนี่ยมันชัดเพราะว่ามันสอดคล้องกับข้อมูลของพี่ชายน้องจีน่าที่บอกกับคุณพ่อคุณแม่
บอกคนร้ายวันนั้นใส่หมวกอุ้มน้องไปนะคือทีแรกตอนที่สอบถามเด็กต้องมีสหวิชาชีพด้วยแล้วให้เด็กคลายกังวลนะครับ
แต่พอเด็กบอกกับพ่อกับแม่มาเนี่ยว่าเนี่ยคนร้ายเป็นลักษณะแบบนี้แบบนี้แล้วพาเด็กไปจริงเนี่ยมันตรงกับนายอาผะทุกอย่างเลย
แล้วก็คำเรียกอีกที่จีน่าชอบเรียกอะเนาะ
ไหนจะเรื่องของพฤติกรรมที่นายอาผะอ้างวันแรกที่เจ้าหน้าที่นำตัวไปสอบนะ

บอกไปเอารถจักรยานยนต์ไปปะยางนอกหมู่บ้าน พอไปถามร้านปะยาง ร้านปะยางก็บอกเอาไม่เห็นมาปะเลย
ไปปะยางเอ้าทำไมรองเท้าดูเปื้อนดินเปื้อนโครนจัง

สรุปเนี่ยคือมาหาตรงปากถ้ำแต่ไม่เจอนะฮะ
คือทีนี้ที่ที่ต้องบอกก็คือว่านายอาผะเนี่ยพาเจ้าหน้าที่ทั้งกองทั้งหน่วยเลยนะ
มาหาที่ถ้ำซึ่งถ้ำเนี่ยมันอยู่ห่างจากบ้านน้องจีน่าเนี่ยสองกิโลเมตรนะคะ

แต่จุดที่เจอน้องจีน่าตรงกระท่อมจริงเนี่ยห่างจากบ้านจีน่าแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นเอง

มันก็เลยมีข้อพิรุธหลายอย่างว่าเอ๊ะนายอาผะตั้งใจหรือเปล่า
ตั้งใจพาเจ้าหน้าที่มาที่ถ้ำแห่งนี้หรือเปล่า
เพราะว่าโอ้โหนอกจากจะอยู่ห่างจากบ้านสองกิโลเมตรแล้วเนี่ย
กายภาพของถ้ำทั้งสองแห่งเนี่ยมันยากมากต่อการค้นหาเนี่ย

ไปดูถ้ำแรกกันก่อนค่ะจุดแรกที่นายอภะพาเจ้าหน้าที่ไปแล้วบอกว่าเนี่ย
ถ้ำแถวนี้แหละมันมีอยู่สองถ้ำ
ถ้ำแรกเนี่ยนะคะปากถ้ำเนี่ยมันกว้างประมาณตั้งสี่เมตรอะค่ะ
แล้วไม่มีปล่องอะไรอยู่ในถ้ำเลย
ลักษณะของถ้ำเนี่ยค่ะเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
คือเป็นรูเข้าไปแล้วก็เป็นเหวลึกลงไปอย่างนี้ค่ะ
เหมือนเป็นบ่อลึกดิ่งลงไปเลยประมาณสิบห้าเมตร
ค้นหาก็ต้องใช้อุปกรณ์ในการโรยตัวลงไป
สภาพด้านในเขาบอกว่าหินมันค่อนข้างลื่น

เอาเป็นว่าจีน่าลงไปเองไม่ได้แน่นอนหนึ่ง
ถ้าจะลงไปคือต้องตกลงไปเท่านั้น
แต่ว่าลงไปแล้วก็ไม่เจอจีน่า
ส่วนถ้ำที่สองที่ว่าเดินได้เนี่ยลักษณะเป็นถ้ำหิน
ปากถ้ำเนี่ยกว้างสองเท่าของถ้ำแรกเลยคือประมาณแปดเมตรนะคะ
ไม่มีน้ำด้านในลักษณะจะเล็กแคบลึกไปเป็นแนวเฉียง
ลึกประมาณยี่สิบห้าเมตรหินลื่นเหมือนกัน
ก็ต้องโรยตัวในการค้นหาเหมือนกัน
แต่ลงไปแล้วก็ไม่เจอเบาะแสไม่เจอพิรุษ
หรือไม่เจออะไรที่จะเชื่อมโยงไปถึงน้องจีน่าได้เลยค่ะ
สุดท้ายแล้วก็อย่างที่บอกเจ้าหน้าที่กำลังง่วนกันหาอยู่กับไอ้เจ้าสองถ้ำนี่แหละ
อยู่โทรศัพท์แจ้งมาบอกเจอแล้ว
อยู่กระท่อมห่างจากบ้านแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะ
โรยตัวนะฮะโรยเชือกลงไปข้างล่างนะครับ

ในช่วงเวลาที่น้องจีน่าหายตัวไปตั้งแต่ห้ากันยายน
กระทั่งมาเจอตัวน้องวันนี้ประมาณสักช่วงสิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านาที
ไล่กลับไปหกโมงสี่สิบนาทีช่วงเย็นในวันที่ห้ากันยายนวันอาทิตย์
น้องจีน่าหายตัวไปจากบ้านขณะกำลังเล่นกับแมวกับพี่จูเนีย
อยู่ที่บ้านแม่อยู่ในครัวพ่อเอาขยะไปทิ้ง
ก็เป็นเด็กอยู่กันสองคนกับแมวหนึ่งตัวนะคะ
สองทุ่มพ่อกับแม่รีบไปแจ้งความสพแม่แตงเลยค่ะ
แล้วตามหาลูกทั้งคืนไปยุติตอนตีห้า
เพราะว่าหาไม่เจอจริงจริง วันจันทร์ที่หกกันยายนเก้าโมงเช้า
เจ้าหน้าที่ครอบครัวออกค้นหาอีกครั้งคราวนี้ไปทุกจุดเลยนะคะ
ในป่าบ่อน้ำจุดทิ้งขยะไปทั้งเดินเท้า
ใช้ทั้งโรนค้นหาทางอากาศไม่เจอร่องรอยของจีน่าเลย
จนกระทั่งหกโมงเย็นเจ้าหน้าที่คุมตัวนายอาผะมาสอบปากคำ
อาผะให้การปฏิเสธแต่มันมีความวกวน
ไม่เคยอุ้มจีน่าแต่พ่อแม่แย้งบอกอาผะเคยอุ้ม
เคยอุ้มแล้วจีน่าก็ให้อุ้มด้วยเจ้าหน้าที่ก็เลยเริ่มรู้สึกว่ามีพิรุธแล้ว
เลยพาตัวไปเค้นสอบต่อ วันที่ หก กันยายนเนี่ยยุติการค้นหาหกโมงครึ่งช่วงเย็น
อังคารที่เจ็ดกันยายนเก้าโมงเช้าเจ้าหน้าที่พาพ่อของน้องจีน่าขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปค้นหา
ครับเพราะชาวบ้านบอกว่าเจอแสงไฟกับกลุ่มควันอยู่บนดอย
ใกล้กับหมู่บ้าน ส่วนทางฝั่งภาคพื้นดินก็ปูพรมเดินเท้าค้นหาอยู่ในป่า
หาตามแหล่งน้ำหาตามถ้ำก็ไม่เจอสองทุ่มครึ่งต้องยุติภารกิจการค้นหา
แต่ว่าภารกิจเรื่องการสอบปากคำนายอาผะดำเนินต่อนะคะ
สองทุ่มเจ้าหน้าที่เนี่ยเค้นสอบจนสุดท้ายแล้วนายอาผะยอมเปิดปากสารภาพว่า
เป็นคนอุ้มจีน่าไปไว้ที่ปากถ้ำเพื่อสังเวยเจ้าป่าเจ้าเขา
เพราะฉะนั้นเช้าวันนี้ตั้งแต่เก้าโมงเจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวนายอาผะขึ้นไปชี้จุดที่ปากถ้ำที่บอกว่าเอาจีน่าไปทิ้งไว้
แต่ก็อย่างที่เราเล่าไปเมื่อสักครู่นี้ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยทั้งโรยตัวก่อนแล้วเดินเท้าค้นหาก่อนแล้ว
ไม่เจอจีน่าเลยจนกระทั่งสิบเอ็ดโมงสี่สิบนาที
ลุงกับป้าของจีน่าไปเจอน้องจีน่าอยู่ที่กระท่อมที่ห่างจากบ้านห้าร้อยเมตรแล้วโทรแจ้งเจ้าหน้าที่
ประมาณเที่ยงสิบหกนาทีเจ้าหน้าที่ก็ไปถึงจุดที่เจอน้องจีน่า
อยู่ในสภาพปลอดภัยและอยู่ในชุดที่สวมวันที่หายตัวไปเลย
เจ้าหน้าที่ก็เอาทั้งน้ำเอาทั้งนมมาให้น้องดื่มเที่ยงสี่สิบสามนาที
พาน้องลงจากเขาและเที่ยงสี่สิบห้านาที
นำตัวน้องจีน่าขึ้นรถไปโรงพยาบาลแม่แตงแล้วก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลนครพิง
ระยะเวลาในการปฏิบัติการค้นหาน้องจีน่าทั้งหมด หกสิบห้า ชั่วโมงเต็มนะคะ
ครับ สองวันกว่าใช่ไหมฮะสองวันสิบเจ็ดชั่วโมงเกือบสามวันเต็มนะครับ
เราได้คุยกับสิบเอกทงรบอยู่โตเป็นเจ้าหน้าที่ปพของเทศบาลตะบนแม่นะอำเภอเชียงดาว
ที่ไปช่วยหาน้องจีน่านะครับ ขึ้นไปบนปากถ้ำที่บนเขาด้วยครับ
คุณผู้ชมครับเป็นชุดที่เป็นชุดเตรียมอุปกรณ์ค้นหาสลิง
เอาเชือกไปโรยลงไปที่เขาอะครับที่ถ้ำนะครับ
นายอาผะนี่เจ้าหน้าที่บอกว่าพูดจาวกวนเหลือเกิน
เหมือนกับปกปิดข้อมูลสับขาหลอกตำรวจสับขาหลอกทีมค้นหาด้วย
ตอนแรกบอกเด็กอยู่ปากถ้ำ แต่จำไม่ได้ถ้ำไหน
มันมีปากถ้ำอยู่สองถ้ำต้องลงไปดูกันทั้งสองถ้ำ
ไปวางไว้แถวตีนเขาอ้าวตีนเขาอีกแล้ว
ซึ่งมันก็ห่างจากบ้านอีกประมาณสองกิโลเมตร

ผมพาไปทิ้งไว้ที่อ่างเก็บน้ำ

ในถ้ำก็จะมีทางแยกอยู่สองทางแล้วก็ ค้นหาจนสุดเส้นทางทั้งซ้ายและขวา
เราก็ไม่เจอนะครับไม่เจอ พอไม่เจอแล้วก็ขึ้นมา ขึ้นมาแล้วเราก็ เราก็ขึ้นขึ้นมาแล้วก็ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเค้นใหม่
เค้นใหม่ เขาก็บอกว่า เค้นไปเค้นมาเขาบอกว่ามาอยู่ที่ข้างล่างที่มันมีมีอ่างน้ำ
มีหน้าผาที่มีอ่างน้ำ มีหน้ามีหน้าผาที่มีอ่างน้ำแล้วก็ลงมา พอมาเข็นข้างล่างอีกทีเขาบอกว่ามีรถสีดำเอาไป
มีรถสีดำมาไปแล้วนี้เราก็ว่า ผู้ต้องหาเนี่ยพูดจาวกวนแล้วครับพูดจาวกวนแล้วให้การให้การวกไปวนมาแล้วครับไม่ตรงละ
เราก็เลยจะกลับมาที่กองอำนวยการเพื่อที่จะมาวางแผนกันใหม่ พอมาถึงที่กองอำนวยการจะมาถึงกองอำนวยการครับมาถึงได้ครึ่งทางเขาก็บอกว่า ได้ยินวิทยุว่าเจอแล้วเจอตัวเด็กแล้วชาวบ้านไปเจอแล้ว
ทีนี้ไปดูตรงจุดที่กระท่อมนะครับท่านผู้ชมครับกระท่อมที่ไปเจอน้องจีน่ากันเนี่ยคือห่างจากบ้านประมาณห้าร้อยเมตรแต่มันก็ต้องลักษณะเดินขึ้นไปบนทางขึ้นดอยขึ้นเขาเหมือนกันนะครับ
ดาบตำรวจ จรุนแสนตาเป็นผบหมู่งานป้องกันและปราบปรามสภแม่แตง นี่ฮะคุณชมพู่สรันพัฒน์ไปคุยด้วยนะครับ
ถ้าท่านผู้ชมเห็นภาพตอนที่มีเจ้าหน้าที่อุ้มน้องจีน่าลงมาจากกระท่อมเนี่ยเพื่อจะลงมาข้างล่าง แล้วก็นำขึ้นรถไปที่เต็นท์ที่กองอำนวยการที่คุณพ่อคุณแม่รออยู่
เดี๋ยวขอดูภาพตอนที่อุ้มลงมาหน่อยนะฮะ ตอนที่เจ้าหน้าที่อุ้มลงมานะ ก็คือ ดาบตำรวจท่านนี้นะครับเป็นคนอุ้มน้องจีน่าลงมานะครับ ค่ะ
ดาบจรุนนะครับบอกว่าตอนแรกที่เจอน้องจีน่า นี่นะฮะ ตอนที่เจอน้องจีน่าบนกระท่อมตอนแรกที่ไปเจอนะ น้องดูอ่อนแรงดูเพลียนะมีคราบดินเลอะเปรอะเปื้อนใบหน้าตามแขนตามตัวไปหมด
แต่ไม่มีบาดแผลหนักอย่างอื่นมีพวกร่องรอยฟกช้ำดำเขียวบ้าง ไม่มีรอยยุงกัดไม่มีเลือดออกนะแต่ว่ามีรอยลักษณะบาดแผลขีดข่วนของคมหญ้า
อาจจะถูกกิ่งไม้ตามใบหน้าตามร่างกาย เด็กไม่ได้พูดอะไรไม่ได้ร้องไห้ด้วยดูมึนดูแบบงง มีร้องนิดหน่อยตอนแรกเท่านั้นเอง
กู้ภัยเอากล้วยให้กินด้วยให้ดื่มน้ำนะให้กินไข่ต้ม
เอานมถั่วเหลืองนี่ฮะกล่องเบอร์เลอร์เลยให้ดูดด้วย
จากนั้นก็วางแผนกันว่าจะพาเด็กลงมายังไง
สุดท้ายตัดสินใจว่าคงต้องอุ้มลงมา
ก็เลยให้ดาบจรุนนี่แหละเป็นคนอุ้มน้องลงมาจากกระท่อม
คือตอนนั้นเนี่ยระหว่างอุ้มลงมานี่ฮะ
จรูนบอกว่าพาเดินลงมาเนี่ยมีรถรออยู่อะ
ต้องไปถึงจุดที่รถสามารถที่จะขับต่อไปได้
อยู่ดีเผลอหลับพลอยไปเลยจีน่า

น้องไม่พูดน้องมองหน้าผมแล้วก็ หลับ
สีหน้าก็อิดโรยครับแล้วก็น้องก็หลับไปในในขณะที่ผมอุ้มเดินลงมา
ใช่ครับเพราะว่าขั้นตอนการอุ้มลงมาเนี่ย
ระยะทางมันไกลทางทีมงานก็เลยบอกว่ามันมีผ้าพันคอผืนใหญ่
เราก็เอามามัดเพื่อที่ให้น้องนั่งบนผ้าเพื่อที่จะ ทุ่นแรงในการที่จะอุ้มน้องครับ
ผมอุ้มมาจากข้างบนกระต๊อบจนลงมาถึงที่รถของเจ้าหน้าที่กู้ภัยครับ
ก็ดีใจมากครับที่เราเจอน้องในสภาพที่น้องยังมีชีวิตอยู่

ทุกคนคงดีใจครับที่ที่เราได้เจอน้องในสภาพที่น้องปลอดภัยครับ
ทีนี้การที่ตำรวจเนี่ยพุ่งเป้าไปที่นายอาผะนะคะเพราะว่าเขาก็มีพิรุธหลายอย่าง
ลองไล่ย้อนดูตั้งแต่วันที่ห้ากันยายนหกโมงสี่สิบนาที
อันนี้เนี่ยอาผะสารภาพแล้วว่าตอนนั้นเนี่ยไปอุ้มจีน่ามาจากบ้าน
เพื่อเอาไปไว้หน้าถ้ำทำการบูชาผีถ้ำ
กันยายนตำรวจเนี่ยไปตรวจค้นบ้านนายอาผะด้วยนะคะ
แต่ไม่เจอตัวเจอภรรยากับลูกเลี้ยง
ทางบ้านบอกว่าอาผะออกจากบ้านไปตั้งแต่แปดโมงเช้าแล้ว
เอารถมอเตอร์ไซค์ไปปะยางแต่ตำรวจเขาไปไล่ดูไง
ปะยางในหมู่บ้านเอาร้านปะยางบอกไม่มีมานะ
พอบอกปะยางนอกหมู่บ้านไปตามดูอ้าวไม่มีมาอีก
เริ่มสงสัยแล้วจนกระทั่งหกโมงเย็นไปเจอตัวนะคะ
ตำรวจสพแม่แตงเจออาผะแล้วก็คุมตัวมาสอบปากคำ
เบื้องต้นนายอาผะเนี่ยไม่มีบัตรประชาชนไม่มีเอกสารทางราชการ
ก็ถูกคุมตัวเอาไว้ก่อนในข้อหาเข้าเมืองผิดกฎหมาย
กันยายนเนี่ยแหละค่ะคือวันสำคัญเพราะตำรวจคุมตัวและสอบปากคำนายอาผะ
ตลอดทั้งวันจนสุดท้ายเนี่ยยอมรับสารภาพว่าเป็นคนพาตัวน้องจีน่าไปจริง
แล้วก็วันที่แปดกันยายนวันนี้คุมตัวไปสอบสวนเตรียมดำเนินคดีนะคะ
ตอนนี้ก็ยังคุมตัวอยู่นะครับก็ต้องขยายผลให้แบบแน่ชัด

วันนี้ย้อนกลับไปที่บ้านของนายอาผะอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ
คือวันแรกที่ไปเนี่ยเจอลูกเลี้ยงของเขา
ลูกเลี้ยงชื่อไม้ค่ะอายุสักสิบเจ็ด
วันนั้นก็ดูแบบดีดหน่อยอาจจะแบบรู้สึกแบบอะไร
ไม่อยู่นะครับนี่วันนี้ฮะไมค์ก็ดูผ่อนคลายขึ้นนะครับ
เป็นลูกเลี้ยงนะลูกเลี้ยงของอาผะวันนี้ไปถึงเนี่ยนาริสบอก
คือบ้านอยู่ห่างจากบ้านน้องจีน่าแค่สองร้อยเมตร อาผะเขาเป็นเพื่อนน้องเพื่อนพ่อน้องจีน่าเขาเลยเดินไปบ่อย ค่ะ
ไม้บอกว่าตอนไปถึงนะคุณนฤทธิบอกไม้นอนฟังเพลงอยู่ในบ้าน
ไปถึงก็เรียกเรียกก็บอกไม้ขอคุยด้วยหน่อยนะ
บอกดีเลยพี่ผมขอเปิดใจผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีหน่อย
เปิดใจเหรอคะ มีอะไรเกิดขึ้น ขอเปิดใจเลย
คือผมเนี่ยตกใจมากนะพอรู้ข่าวว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยคือคนที่พาจีน่าไป
ไม่คิดเลยว่าพ่อเลี้ยงของผมจะมีความคิดหรือว่านิสัยแบบนี้
วันที่เกิดเหตุน้องจีน่าหายตัวไปก็คือวันอาทิตย์ช่วงเย็น
วันนั้นพ่อเลี้ยงผมขี่รถกลับมาที่บ้าน
แล้วบอกว่าเอาจักรยานยนต์ไปปะยางมาตอนนั้นผมก็ไม่ได้สนใจ
ผมก็นอนนอนหลับนะจนมาทราบเรื่องวันนี้นี่แหละ
เมื่อคืนนี้ตำรวจเนี่ยแห่กันมาที่บ้าน
แม่ผมเนี่ยนั่งร้องไห้ตลอดคืนเสียใจที่พ่อทำแบบนี้
คุณนฤทธิก็เลยถามไม้ว่าอยากฝากบอกอะไรถึงพ่อไหมนะ

แต่ก็มีศักดิ์เป็นพ่อดูแลกันมาเนอะ

ไม้บอกว่าโทพ่อไม่น่าทำแบบนี้เลย
ผมนี่โกรธมากที่พ่อไปก่อเหตุแบบนี้
แต่ผมขอยืนยันว่าผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่รู้เห็นอะไรทั้งสิ้น
เขาไม่น่าเชื่อนะครับ ตกใจไหมครับ?
ตกใจครับ อืมเห็นบอกว่า
อยากจะฟาดแม่ อยากจะเอาฟาด
หน้าพ่อด้วยซ้ำครับ พ่อผมไม่รู้ ทำไมอะครับ
เรื่องไงครับ แล้วกลายเป็นว่าเราเดือดร้อนเหรอครับ อืม ครับ แม่ก็แม่ก็ให้เมื่อคืนก็ให้ อืมครับอ๋อเมื่อคืนแม่ร้องไห้เหรอครับ ร้องไห้แล้ว

ไม่ครับ ไม่เกี่ยวข้องครับ ไม่เกี่ยวข้อง
ท่านผู้ชมครับขณะเดียวกันไม้ยังได้พาเราขึ้นไปดูที่บ้านนะครับ
ไปดูจุดที่เป็นที่นอนของพ่อเขานะครับ

แล้วก็บอกว่าข้าวของเสื้อผ้าของพ่อผมเนี่ยนายอาผะ
ถูกลื้อค้นเนี่ยกระจัดกระจายเลย

บอกว่าตำรวจต้องการเอาโทรศัพท์มือถือของพ่อไปตรวจสอบ
เพราะอยากจะรู้ว่ามีใครร่วมก่อเหตุกับพ่อด้วยหรือไม่

ไม่รู้ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ไปหรือยัง
ซึ่งก็อาจจะขยายผลไปถึงได้
ติดต่อสื่อสารกับใครอะไรยังไงบ้าง
เราได้คุยกับลูกเลี้ยงอีกคนหนึ่งของนายอาผะนะครับ
เธอชื่อการซินีอายุยี่สิบหกปีนะครับ
ตำรวจเชิญไปให้ปากคำที่สพแม่แตงหลังจากนายอาผะถูกซัดทอดว่า

นายอภะเนี่ยเขาซัดทอดว่าอยู่เบื้องหลังการบงการอุ้มน้องจีน่านะ
ซัดทอดไปที่ลูกเลี้ยงอีกคนนึงนะฮะ
ชื่อการซินีอายุยี่สิบหกปี
ซึ่งการซินีเนี่ย ยืนยันนะครับว่า ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง กับการหายตัวไปของจีน่า
แล้วก็มาให้ปากคำกับตำรวจเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจเนื่องจากถูกนายอาผะใส่ร้าย
เธอเนี่ยไม่ได้อยู่ที่หมู่บ้านมาเดือนนึงแล้ว
แล้วไม่เคยติดต่อกับนายอาผะหรือว่าครอบครัวของน้องจีน่าเลย
ส่วนเรื่องปมปัญหาต่างที่เกิดขึ้นระหว่างนายอาผะกับพ่อน้องจีน่า
การซินีบอกกับเรานะครับบอกเธอก็ไม่ทราบเรื่อง
แต่ตัวเธอกับนายอาผะยอมรับว่าเคยมีปัญหาขัดแย้งมีปากเสียงอย่างรุนแรง
ก่อนที่จะย้ายออกมาจากบ้านเธอเคยมีปัญหากับนายอาผะ
นิสัยของนายอภะเป็นคนคล้ายกับมีความผิดปกติด้านอารมณ์แล้วก็ด้านสติด้วย
โดยเฉพาะเวลากินเหล้าเข้าไปแล้วก็เมาจะโกรธฉุนเฉียวรุนแรง
แต่ถ้าไม่เมาก็ดูปกติดี ตอนนี้เธอบอกเธอตกใจมากที่ถูกนายอาผะอยู่ดีมาซัดทอด
ว่าเธอเนี่ยอยู่เบื้องหลังการบงการอุ้มน้องจีน่า
เคยค่ะ แล้วอยู่ๆมันว่าน้องเป็นคนบงกลางอย่าค่ะ โมโหวันนี้ค่ะว่าน้องเป็นคนบงกลาง ตัวเราเองทราบไหมว่าอาผะกับพ่อน้องจีน่าเนี่ยเขามีปัญหาขัดแย้งอะไรกัน โมโหค่ะนี่น้องหมูค่ะ
แล้วมันว่าให้น้องมาซักหอกมาหาน้องนะคะ
ทีนี้หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตนะคะว่า
แล้วตอนที่นายอาผะไปอุ้มจีน่า
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปพาน้องขึ้นเขาเนี่ย

เหรอเพราะว่าถ้าตามคำกล่าวอ้างอาผะบอกว่า

โม่งชาวบ้านเขาเข้าบ้านเตรียมนอนกันแล้ว

งั้นเดี๋ยวลองทดสอบทำให้ดูเลยดีกว่า
ณช่วงเวลาจริงตอนนั้นเนี่ย
นายอาผะไปขี่รถลักตัวจีน่าไป
ตอนนั้นชาวบ้านนะที่ตรงนั้นเขาอยู่กันยังไง

มืดสนิทแบบนี้เลยแล้วก็ไม่เห็นชาวบ้านเลยค่ะ

พอฟ้ามืดเขาก็เข้าไปอยู่ในบ้านกัน
แล้วคุณยฤทธิ์บอกว่าผมลองจับเวลาแล้วนะ

ปรากฏว่าจากบ้านน้องจีน่าที่ขี่มอเตอร์ไซค

นี่คือหน่วยวินาทีนะคะ สามสิบแปดจุดห้าแปด วินาทีเท่านั้นเอง
ก็คือเอาง่ายถ้าตีเป็นกลมก็สามสิบเก้าวินาทีค่ะ
เพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นเร็วครึ่งนาที
ก็ไม่แปลกที่ชาวบ้านจะไม่ได้สังเกต

พลตำรวจโทประจวบวงศุกร์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า
ซึ่งก็ดูแลพื้นที่เชียงใหม่ด้วยนะครับ
ท่านบอกว่าเบื้องต้นจากชุดข้อมูลของชุดสืบสวน

โดยขณะนี้ตำรวจยังไม่แจ้งข้อกล่าวหากับนายอาผะนะครับ

ยอมรับว่าตำรวจจำเป็นต้องไล่ตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใหม่ทั้งหมด
ว่าน้องจีน่าไปอยู่ที่กระท่อมได้อย่างไร

แล้วต้องรวบรวมตรวจสอบหลักฐานเชิงนิติวิทยาศาสตร์ด้วย

ยืนยันว่ายังไม่เชื่อคำให้การของผู้ต้องสงสัยนะครับ
ต้องขอเวลาในการทำงานก่อน
ซึ่งขณะนี้กำลังสืบสวนอย่างเต็มที่

ทุกอย่างอยู่ในการสืบสวนสอบสวนนะครับ
เขาถูกดำเนินคดีอยู่แล้วในขาหลบหนี
เข้าเมืองนะครับ ส่วนส่วนเรื่องเกี่ยวคดีนี้เดี๋ยวขอให้ทางเจ้าที่ของเราทำการรวบ

พลตำรวจรีวีรชนบุญทวีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน
ตำรวจภูทรภาคห้าบอกว่าคดีนี้ ยังต้องสอบปากคำนายอาผะเพิ่มเติมนะครับ
แล้วต้องรอผลการตรวจปัสสาวะด้วยว่ามีการใช้สารเสพติดหรือไม่
เบื้องต้นพบว่ามีอาการลักษณะแอลกอฮอลลิซึม
การสอบปากคำเบื้องต้นนายอาผะยอมรับว่านำผ้าขาวม้าผูกตัวน้องจีน่ากับเอว
แล้วก็พาขึ้นรถจักรยานยนต์ไปในวันที่ไปอุ้มตัวน้องที่บ้าน
ซึ่งการกระทำลักษณะแบบนี้เข้าข่ายการลักพาตัวเด็ก
แต่ตอนนี้ก็คือต้องรอเรื่องของพยานหลักฐานนะครับเพื่อมัดตัวคนร้าย
ส่วนที่ว่าจะมีคนร่วมกระทำผิดหรือไม่เดี๋ยวต้องใช้เวลาในการสอบปากคำ
แล้วก็ขยายผลเพิ่มเติม รวมทั้งต้องเก็บข้อมูลหลักฐานต่างๆเพื่อขยายผลให้ชัดเจน
ที่แต่เขาก็ดูแล้วเขายังเบลออยู่นะขอขอเวลาเจ้าที่ทำงานก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีความชัดเจน ทีนี้ทีมข่าวเราก็ยังได้คุยกับชาวบ้านที่เขาบอกว่าเขาเป็นคนสุดท้ายที่เห็นน้องจีน่าในวันที่ห้ากันยายนนะคะ ครับ
นางสาวสุธารสค่ะเธอบอกว่าดีใจมากเลยอะ
เพราะว่าตั้งแต่ที่เธอเป็นคนสุดท้ายที่เจอน้องจีน่าแล้วมารู้ข่าวว่าน้องจีน่าหายตัวไปเนี่ยนะโอ้โห
ว้าวุ่นใจมากเพราะว่าไม่รู้ว่าน้องจะเป็นตายร้ายดียังไงพอรู้ว่าเจอตัวแล้วปลอดภัยเนี่ยดีใจมาก
จุดที่เจอน้องจีน่าเนี่ยก็เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่ค้นหามาหลายครั้งแล้วเหมือนกันแต่ไม่เจอ
ก็คิดว่าคนร้ายที่ลักพาตัวไปคงโดนกดดันอย่างหนักถึงตัดสินใจเอากลับมาทิ้งไว้ที่กระท่อมแบบนี้
เพราะผู้ใหญ่บ้านกับเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาประกาศห้ามชาวบ้านออกนอกพื้นที่เลย
ส่วนตัวเธอในฐานะประชาชนธรรมดาเนี่ยเธอรู้สึกว่ามันมีข้อพิรุธหลายอย่าง
น้องจีน่าไม่มีร่องรอยยุงกัดหรือแมลงสัตว์กัดต่อยเลย
แปลว่าคนที่เอาตัวน้องไปน่าจะดูแลน้องเป็นอย่างดี
ไม่ได้เอาไปทิ้งไว้ให้อยู่ตัวคนเดียวกลางป่ากลางเขา
เลยคิดว่าปมเหตุอาจจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งคนใกล้ชิดและน่าจะมีคนรู้เห็น สามถึงสี่ คน
ก็ดีใจค่ะดีใจมากเลยค่ะแกจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับพ่อแม่ของแก
ว่าจะไปค้นอีกทีนึง รู้สึกว่าถ้าใครออกไปจากนอกหมู่บ้านอย่างเงี้ย
เขาก็จะประกาศประกาศแล้วก็จับอย่างนี้ค่ะ
ก็คิดว่าพ่อของแกอาจจะคบกับคนนอก
หรือว่าคนที่เขาผิดใจกันอะไรพวกนี้ประมาณนี้ค่ะ
ก็สันนิษฐานว่าเป็นแบบนี้ค่ะ
ทำอะไรผู้ใหญ่ไม่ได้ก็เลยพา ตัวเด็กไปอย่างนี้ค่ะประมาณนี้ค่ะ
พี่คิดว่าตรงนั้นน่าจะเป็นการเอามาไว้ทีหลังหรือว่า

เพราะว่าตั้งแต่พี่เห็นก็คือเย็นวันอาทิตย์ประมาณ๖โมง
ด้านตำรวจก็เชิญตัวลุงและป้าของน้องจีน่าก็คือคนที่ไปเจอจีน่าเป็นกลุ่มแรกนะคะ
ไปให้ปากคำเพิ่มเติมด้วยเรื่องเกี่ยวกับการหายตัวไปของน้องจีน่า
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานก็เอาวัตถุพยานหลักฐานต่าง
จากบนยอดเขาทั้งจากกระท่อมที่เจอน้องจีน่า
แล้วก็วัตถุพยานหลักฐานที่ได้จากการตรวจค้นรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้าน
ไปตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยค่ะ
คือก่อนหน้านี้พลโตรีพิเชษ
จีระนันตสินผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
ได้เชิญตัวเพื่อนของนายอาผะมาให้ปากคำนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามสอบถามข้อมูลจากเพื่อนของนายอาผะ
เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของนายอาผะ
โดยเฉพาะในวันที่ห้ากันยายน

ว่าช่วงบ่ายวันเกิดเหตุนายอาผะเนี่ยคือก่อนเกิดเหตุนะ
เกิดเหตุคือช่วง สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที
ของวันที่ห้ากันยายนที่มาอุ้มน้องจีน่าไป
แต่เพื่อนบอกช่วงบ่ายนายอาผะมาที่บ้านเพื่อน
ขอยาเส้นก็มาพูดคุยตามปกติ
นายอาผะไม่ได้บอกกับเพื่อนมีปัญหาอะไรกับทางฝั่ง
พ่อหรือว่าแม่ของน้องจีน่าหรือครอบครัวน้องจีน่า
เพื่อนไม่เคยรู้มาก่อนว่านายอาผะจะไปก่อเหตุอะไร
เพื่อนของนายอาผะคนนี้ที่นายอาผะเข้ามาหาก่อนที่
จะไปก่อเหตุเนี่ยมาขอยาเส้นเนี่ยยืนยันว่า
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตอนเช้าตอนเก้าโมงที่บ้านเขา วันอาทิตย์
ตอนเช้าเก้าโมง ไม่ตอนเย็นเนี่ยตอนเย็นเย็นวันอาทิตย์อะ โต๊ะเย็น
ไปดูทีวีบ้านครับ อ๋อที่ไปไปตอนเช้าเช้าวันอาทิตย์เหรอ ไม่เขามัน
มาที่บ้านผมครับ เขามามาเมายาเส้น มาข่าวที่บ้านเรา เมายาเส้น
แล้วก็โอ้ แล้วก็ผมก็หิ้วไปเลยหิ้วไปแล้วก็ไม่ได้นั่งเลยเขา

นักข่าวมาหาเราที่บ้านเอายาเส้น ครับ

มือถืออยู่น้อง ครับ มือถืออยู่ แล้วแล้วตอนเย็นได้ได้เจออาขาไหม ตอนเย็นไม่ได้เจอเขาไม่ได้เจอ ไม่ได้เจอ โอ้ดูทีวีกับเพื่อน ไม่ได้เจออาขาเลย อาขาอยู่ที่บ้านเหรอ

ส่วนตัวนายอาผะหลังจากพาไปชี้จุดที่ปากถ้ำเมื่อเช้านะฮะ
แล้วไม่เจอนะ ไปเจอที่อื่นนะครับ

นี่คือที่สพแม่แตงตำรวจคุมตัวมาสอบสวน

ก็อย่างที่ตำรวจให้ข้อมูลนะครับ
รอผลตรวจปัสสาวะว่ามีการเสพสารเสพติดไหม
รอผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ว่ามี ดี เอ็น เอ ต่างๆของนายอาผะ
เข้าไปเกี่ยวข้องมีร่องรอยเกี่ยวกับน้องจีน่าในจุดเกิดเหตุ
หรือว่าบนตัวบนร่างกายน้องจีน่าไหม

แล้วนายอาผะ ไปซัดทอดถึงลูกเลี้ยงที่เป็นผู้หญิงที่ชื่อการซินีอายุยี่สิบหก
บอกอยู่เบื้องหลังในการอุ้มตัวน้องจีน่า
เมื่อสักครู่เธอก็ยืนยันกับเราแล้วนะฮะ

ไม่เกี่ยวข้องเลยเธอออกจากหมู่บ้านมาเป็นเดือนแล้ว
เคยมีปัญหากับนายอาผะพ่อเลี้ยงนี่แหละ

นี่ฮะก็ต้องไปขยายผลต่อ
ที่สำคัญเนี่ยหลายท่านเองก็ส่งข้อความมาคุยกันทั้งไลน์ที่หน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ที่ดูไทยรัฐนิวโชว์เราอยู่แล้วก็เพจ เฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว์
บอกว่าเอ๊ะแล้วสามคนที่เขาไปเจอ
คือมุมหนึ่งอันนี้ต้องต้องชื่นชมเขาก่อนนะครับ

แม้คนจะบอกว่าโอ้โหเป็นความเชื่อหรือเปล่า
ไปเจอเด็กจริง หมอดูบอกอยู่ที่กระท่อมมีคนพาไปเด็กยังมีชีวิต ค่ะ
ไปเจอจริงสามคนนี้เนี่ยก็คือนายจบูสือจลือกับนางนาคาจูจลือ
เป็นลุงแล้วก็ป้าของน้องจีน่า อีกคนนึงเป็นเพื่อนบ้าน ใช่ค่ะ
ค่ะที่ก็ไปตามหาด้วยกัน เจ้าบูสือบอกว่าพอไปเจอปุ๊บเนี่ยผมเห็นแล้ว
เห็นจีน่าอยู่ที่กระท่อม แต่ไม่กล้าเข้าไปใกล้ไม่กล้าเข้าไปในกระท่อม
ไม่กล้าโดนตัวเด็กด้วย ไม่กล้าไปจับไม่กล้าไปอุ้มเลยแหละ
เพราะว่าแหม่มันเป็นข่าวดังเป็นคดีตามหาเด็กกันอยู่เดี๋ยวมันเกิด
มีอะไรที่เดี๋ยวจะหาว่าผมไปเกี่ยวข้อง ตัดสินใจให้ผู้หญิงสอง อืม
เดินออกมาหาจุดที่มีสัญญาณโทรศัพท์ทีแรกพยายามโทรแล้วไม่มีสัญญาณ
แล้วก็โทรมาบอกข้างล่างบอกว่าเจอแล้วแล้วเขาก็ไปพาเด็กลงมา
ผ่าหรอกแล้วแบบเอ๊ะมันมันจริงหรือเปล่าไง
แล้วเด็กจะเดินไปเดินมาสับที่ไปมาอยู่ตรงนู้นตรงนี้
แล้วมาอยู่ตรงกระท่อมได้ยังไง เดินเองไม่ได้แน่แน่
มีคนดูสภาพร่างกายของเด็กที่ไปเจอก็บอกโอ้โหอย่างนี้มันไม่เหมือนเด็กที่อยู่คนเดียวตลอด
วันนะสองคืนสองวันสามวันสองคืนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
คนก็สงสัยว่าไปดูหมอมาจริงหรือเปล่าทำไมพิกัดมันแม่นขนาดนี้
เอาละเด็กดูอ่อนเพลียมีรอยขีดขวนตามร่างกายดูมอมแมม
แต่ลักษณะเหมือนกับไม่ได้ถูกทิ้งอยู่คนเดียวแน่ ต้องมีการดูแลอะ
นี่ฮะคุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราค่ำนี้ได้เจอทั้งสามคนอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งวันนี้เขาก็ไปให้ข้อมูลกับทางสพแม่แตงมานะ สพแม่แตงก็เชิญไปเพื่อขอข้อมูลเรื่องการเจอตัวเด็ก ใช่ค่ะ
คุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยถามทั้งสามเกี่ยวกับประเด็นตรงเนี้ย
เออเนี่ย เขาสงสัยว่า ไปเกี่ยวข้องอะไรกับอาผะหรือเปล่า
เรื่องการอุ้มตัวน้องจีน่าเดี๋ยวท่านผู้ชมลองฟังนะฮะ ได้อธิบายนิดนึงว่าเราชี้แจงตรงนี้ยังไงที่คนมองตั้งข้อคำถามว่าพวกเราอะมีส่วนรู้เห็นกับ
อุ้มน้องมาหรือเปล่า เป็นไปไม่ได้
แกอุ้มหลานเลยแต่ทำทำไมครับ ขัดแย้งกับครอบครัวหรือคนใกล้ชิดเขาไหมเด็กอะไรอย่างเงี้ย
ไปเที่ยวหาเนี่ยครับ เรายืนยันว่าเราไม่ได้มีส่วนรู้เห็น
ยืนยันเขาร้อยเปอร์เซ็นต์เขาไม่มีคน แล้วสาเหตุที่เข้ามาตามหา
เพิ่งมาตามหาวันนี้หรือเปล่าคะ มาวันที่ หกค่ะ อืมก็คือเมื่อวาน
มาที่หก อืมอืมวันที่ห้า หลายคนก็บอกว่าพอพวกเรามาตามหา
แล้ววันนี้เราก็ตามหาโดยไม่ได้บอกเจ้าหน้าที่เลยไม่ได้บอกเจ้าหน้าที่ตามหาเอง
แล้วก็เจอตัวหลายคนก็เลยมองว่าพวกเราอาจจะมีการอุ้มน้องมาวางไว้ตรงกระท่อมไหม
หลายคนก็ตั้งข้อคำถามแบบนี้ค่ะ เป็นไปไม่ได้
เรายืนยันว่าไม่ได้มีการ อยากจะบอกอะไรถึงคนที่กำลังมองเราในมุมนี้ไหมคะ ไม่มีครับ ทำทำ
这个有个月，那是还来错的。

บริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์ครับยืนยันว่าวันนี้เราไปเจอเองเลย
เจอเองนะครับตามความเชื่อของหมอผีนะครับ

ไม่มีแบบว่าทำครอบครัวไม่ได้ก็เลยอุ้มลูกไปอะไรอย่างนี้

คุณป้าเองล่ะคะในฐานะที่คุณป้าอยู่เชียงดาว
มีอะไรอยากจะบอกถึงคนที่เขาคิดแบบนี้ไหม

พวกเราไปส่วนหน่อยก็ดอยาไปจอละโคน้องเขาเคยตีแล้วโอ้ปียาเลยโจดอยาปะ 我只我是多要把做。 ไม่ช่วยสู้ดอยาไปจอไป。
ติผาผาโกหนูเลยแฮโกป่าโจวิเจแต่โกติป่านอนอูโกติปีกะเลยเจ ติปีตุกอาสงาอาสกูปีตุกะ ไม่รู้จะพูด
ป้าไม่ได้ทำ อืมอืมอืมแล้วก็ยืนยันเนาะ ท่านผู้ชมครับ

บอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องไม่มีส่วนรู้เห็นอะไรเลย

จะเป็นผู้ต้องสงสัยหรือมีความผิดนะฮะ
สิ่งที่จะต้องดูต่อนี่ก็คือว่า
หนึ่งจากปากถ้ำเนี่ย
ที่ว่านายอาผะผู้ต้องหาคนสำคัญคนผู้ต้องสัยคนสำคัญ

แล้วเด็กจะมาเดินมาอยู่ที่กระท่อมได้ยังไง

แล้วช่วงเวลาที่ผ่านมา
คนก็เดินหาน้องจีน่ามาที่กระท่อมตรงนี้ที่ห่างจากบ้านห้าร้อยเมตร

กู้ภัยที่ไปหาน้องจีน่าตามป่าตามเขาต่าง

แล้ววันนี้อยู่ดีน้องจีน่ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง

จะเดินไปเดินมาตามป่าตามเขาได้อย่างไร

ต่อว่านายอาผะตกลงแล้วคือยังไงกันแน่

ทำคนเดียวแล้วทำแบบไหนหรือมีใครร่วมขบวนการหรือต้องการอะไรยังไงกันแน่

คือเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ชาวบ้านหรือว่าคนที่ติดตามข่าวสงสัยอย่างเดียวนะคะ

เขาบอกว่าอันดับแรกจีน่าหายตัวออกจากบ้านเนี่ยสองวันกับสิบแปดชั่วโมง
อันดับที่สองบ้านของน้องจีน่าอยู่ห่างจากจุดที่พบตัวจีน่าแค่ห้าร้อยเมตรเป็นเส้นทางพื้นราบประมาณสองร้อยเจ็ดสิบเมตรและเป็นเส้นทางเขาลักษณะสูงชันประมาณสองร้อยสามสิบเมตร

ข้อที่สามลักษณะเส้นทางเนี่ย กับเด็กอายุหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนเป็นไปไม่ได้เลยที่จีน่าจะเดินไปที่นั่นด้วยตัวเองคนเดียว
ข้อที่สี่และเด็กวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนแบบนี้เนี่ยไม่ใช่วัยของการที่จะนอนนิ่งๆนั่งเฉยๆหรือว่าอยู่เฉยๆในเพิงพักขนาด สองจุดห้า คูณ สองจุดห้า เมตรได้สามวันเต็ม

ข้อที่ห้าเพิงพักบนภูเขาที่เจอเด็กตรงกระท่อมเนี่ยมันมีพนักพิงทำด้วยไม้แต่อย่างที่เห็นนะคะมันไม่ได้มีรั้วรอบขอบชิดอะไรเลย
ครับ กระท่อมที่เห็นก็คือจะเป็นเปิดโล่ง ตอนที่เจอตัวเด็กนะคะแล้วจีน่าเนี่ยอยู่ในวัยกำลังซุกซนไม่อยู่นิ่งถ้าออกมาจากเพิงพักเนี่ยมันมีความเสี่ยงสูงมากที่อาจจะลื่นตกเขาตรงจุดทางลาดชันหรือว่าบาดเจ็บ
แต่จีน่าไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยเห็นไหมลักษณะเพลิงพักเป็นแบบเนี้ย คือมันไม่มีการแบบโอ้โหป้องกันอะไรแน่นหนาเลย ครับ แล้วตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงบอกมีขวดน้ำเปล่าอยู่ด้วยนะ อยู่ในมือจีน่าด้วย
จุดที่พบจีน่าเนี่ยนะคะเป็นเส้นทางธรรมชาติถนนเป็นดินลูกรังแล้วเป็นถนนทางตันไม่ใช่ทางสัญจรทั่วไปของบุคคลภายนอกเพราะฉะนั้นคนก่อเหตุต้องรู้จักเส้นทางเป็นอย่างดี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
ในประเทศไทยเกิดขึ้นนะคะ นายอาภาบอกจับเด็กไปเพื่อไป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

จะนำตัวน้องไปอยู่อีกสถานที่หนึ่งแล้วเอามาทิ้งไว้ที่กระท่อมที่ห่างจากบ้านเด็กไม่มากนัก
เพื่อให้คนได้เห็นตัวนะได้เจอตัว มีลักษณะ การให้น้ำ แล้วก็การดูแลเด็ก
เพราะดูจากลักษณะสภาพเด็กแล้วไม่ได้อิดโรยจนเกินไป
ไม่ได้ร้องไห้โยเยเหมือนกับเด็กที่ถูกทอดทิ้งแบบหลายวันหลายคืน
พร้อมกับบอกว่าธรรมชาติของเด็กเวลาอยู่ในที่ที่ไม่คุ้นเคยห่างไกลจากผู้ปกครอง
ยังไงต้องร้องไห้ ยังไงต้องตื่นกลัว ยังไงต้องวิ่งต้องเดินตามหาคนที่เด็กคิดว่าจะแบบจะไว้ใจและทำให้ไม่กลัว
เพราะฉะนั้นการที่เด็กยืนอยู่นิ่งอย่างนี้เหมือนกับแทบไม่ได้ตื่นกลัวอะไรเลย
แสดงว่าช่วงสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยต้องมีคนพาเด็กไปนั่นแหละ เอาเด็กไปอยู่ด้วย
แล้วก็ดูแลเด็กอาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างมีรอยขีดขวนก็แล้วแต่สุดท้ายอาจจะเห็นว่าเป็นคงเป็นข่าวอะไรขึ้นมาหรือเปล่า
เป็นข่าวดังขึ้นมาก็เลยเอาเด็กมาทิ้งไว้ตรงนี้ซึ่งเป็นจุดที่ทิ้งเพื่อจะให้คนเห็นนะฮะตรงนี้
เท่าที่ประเมินดูนะครับโอกาสที่จะพาเราไปทิ้งน้องไว้เฉยโดยที่ไม่มีคนดูแลเลยเนี่ยน่าจะเป็นไปได้ยาก
เหตุผลก็เพราะว่าโดยธรรมชาติเนี่ยเด็กเวลาห่างไกลจากคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองคนคุ้นเคยเนี่ยก็จะร้องแล้ว
พอร้องร้องเนี่ยก็มักจะต้องเดินเดินตามหาคนที่เขาไว้ใจใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าแสดงว่า เด็กไปอยู่ตรงนั้น
ส่วนผู้ที่ลักพาตัวไปจะมีมูลเหตุจูงใจอะไรนะครับ
จะรักเอ็นดูหรือว่ามีเสียงในหัวบอกให้ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ทาง พันตำรวจโทดรกฤษณพงศ์บอกกับเราว่า
เอาเป็นว่าอย่างน้อยก็ถือว่าโชคดี ที่สามารถหาเด็กเจอได้อย่างรวดเร็ว
เชื่อว่าตำรวจอาจจะถอดบทเรียนมาจากคดีของน้องชมพู่ด้วยซ้ำ
เพราะพอมีข่าวว่าเด็กหายแล้วเป็นในพื้นที่ลักษณะเป็นป่าเป็นเขาแบบนี้
มีผู้คนมีหมู่บ้านแบบนี้ เหตุการณ์พฤติกรรมต่างเนี่ยมันคล้ายกัน
เจ้าหน้าที่ก็สแกนแล้วก็ตรวจสอบหาพื้นที่หาผู้ต้องสงสัยทันที

ทีนี้อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่เขาพูดถึงกันก็คือ
การที่เขาเดินทางทั้งป้ากับลุงและเพื่อนบ้านมาที่กระท่อมแห่งนี้
แล้วเจอตัวน้องจีน่าเนี่ยมาจากคำพูดของหมอดู
ย้อนกลับไปนะคะคือพ่อน้องจีน่าทีมข่าวไทยรัฐทีวีเอาไว้อะค่ะว่า
พี่สะพ้ายของภรรยาก็คือป้านะ
หมอผีคนนึงหมอผีคนนี้เนี่ยไม่ได้เป็นคนในหมู่บ้านนะคะ
อยู่บ้านแก่น้อยในตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียง
หมอผีบอกแบบนี้ค่ะจีน่ายังมีชีวิตอยู่
แต่คือห้ากันยายนที่หายตัวไปเนี่ยจีน่าถูกผู้ชายคนนึงลักพาตัวไป
ด้วยวิธีการซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ออกจากหมู่บ้าน
เอาตัวไปซ่อนเพื่อจะเอาไปขายต่อให้กับคนที่ต้องการเด็กไปเลี้ยง
และยังบอกด้วยนะคะว่าคนที่พาตัวจีน่าไปเนี่ย
เป็นคนในหมู่บ้านมาเที่ยวหาที่บ้านหลายครั้งแล้ว

พอพ่อได้ยินเรื่องนี้พ่อสงสัยคนแรกและคนเดียวเลยก็คืออาผะ
ตำรวจก็เลยคุมตัวนายอาผะไปสอบปากคำ
แล้วสุดท้ายก็ได้รับคำสารภาพว่าเป็นคนพาตัวจีน่าจริง
ด้วยการอุ้มน้องขึ้นมอเตอร์ไซค์ขี่ไปถึงตีนเขา
แล้วก็พาน้องขึ้นไปแบบนี้นะคะ
ทำจริงเหรอทำไมเราถึงทำครับ อย่างน้อยก็ โชคดีนะครับ
ที่สุดท้ายเนี่ยสามารถเจอเด็กได้อย่างปลอดภัย
นี่คือภาพตอนที่คุมตัวนายอาผะไปสอบที่สภแม่แตงนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยว ดูภาพ ตั้งแต่ จุดเริ่ม ต้นตอนที่ พามาอีกที หนึ่งช่วงบ่ายๆวัน นี้ ห้อง สืบสวนซึ่งตลอดการควบคุมตัวนะคะมายังห้องสืบสวนสภ แม่แตง
นายอาผะ ตอนเช้าเจ้าหน้าที่ พาไปที่หมู่บ้าน
ห้วยฝักดาบบนยอดเขายอดดอยเลย
ที่ปากถ้ำบอกเอาเด็กไปทิ้งเอาไว้หลังจากเมื่อคืนสารภาพ
ไม่เจอเด็กนะฮะ แล้วนี่เป็นช่วงบ่ายที่พามาที่สพแม่แตง
เราเอาน้องไปทิ้งทำไมบนบนบนกระท่อมอะ การควบคุมตัวนายอาผะผู้ต้องสงสัยนะคะจากห้องประชุมชั้นสามภายหลังจากสอบปากคำเข้มเข้าห้องสืบสวนซึ่งตลอดการควบคุมตัวนะคะมายังห้องสืบ
ครับ คือตอนนั้นเนี่ยรู้แล้วว่าเด็กอยู่ที่กระท่อม

จนถึงขณะนี้ข้อมูลจากการสืบสวนสอบสวน
ก็ยังให้การที่ลักษณะวกวนอยู่นะ
นี่เป็นสิ่งที่ตำรวจต้อง สอบสวนขยายผลต่อนะครับท่านผู้ชมครับ
คือถ้าจะมองว่านายอาผะถูกควบคุมตัวได้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็ตั้งแต่เย็นวันจันทร์ เย็นวันจันทร์นะมาถึงวันอังคารทั้งวัน
จนเมื่อคืนนี้ทั้งคืนจนตอนเช้าวันนี้คุมตัวไปที่ถ้ำบนเขาที่ปากถ้ำ
นายอาผะอยู่กับตำรวจตลอดนะครับ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าจะตั้งข้อสันนิษฐานว่า นายอาผะทิ้งเด็กเอาไว้ตั้งแต่วันอาทิตย์จริง
ตอนเย็นเนี่ยนะฮะ ทิ้งเอาไว้จริงเนี่ย แล้วเด็กจะเดินไปเดินมา
มันจะเป็นไปได้เหรอ แต่ ถ้านายอาผะจะใช้วิธีสับขาหลอกว่า อืม
เดี๋ยวผมพาไปหาบนถ้ำ อ่าถ่วงเวลา
แต่นายอาผะเนี่ยอย่าลืมนะฮะอยู่กับตำรวจตั้งแต่เย็นวันจันทร์

นายอาผะจะใช้โทรศัพท์หรือจะ หรือจะบอกใครว่า
เดี๋ยวเราบอกตำรวจว่าเรา แล้วนายเอา ไปที่ถ้ำนะ
ไปไว้ที่กระท่อมนะ จะไปใช้ตอนไหน
เราตัดเรื่องที่ว่าเด็กจะเดินได้เองนะ เด็กจะเดินถูกทิ้งที่ปากถ้ำเดินไปเรื่อยน้องจีน่า ระหว่างนี้คนไปอยู่ที่กระท่อมก็ไม่

ไปที่อื่นสุดท้ายวันนี้มาอยู่ที่กระท่อม ถ้าเด็กเดินเองไม่
ได้เนี่ย จะต้องมีใครที่

โอ้โหเราเป็นเด็กแค่หนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนอยู่ ในป่าในเขามากี่คืนกี่วันนะ
ไม่มีอะไรกินเลยทั้งน้ำทั้งข้าวอะไรอย่างนี้
คืออาภาบอกวันนั้นผมทิ้งกล้วยไว้ให้เด็ก

แสดงว่าต้องมีใครที่รู้แล้วเฮ้ยอาผะถูกคุมตัวไปแล้ว

วันนี้อ๋อวันนี้เขาพา
แต่จริงดูข่าวก็รู้นะเป็นชาวบ้านในพื้นที่ก็จะรู้เหมือนกันนะ
ก็รู้ก็เหมือนที่เรารู้นี่แหละ

ตำรวจกำลังพาขึ้นไปหาเด็กบนถ้ำ

อาจจะมีคนพาไปปล่อยที่กระท่อม
แล้วสามคนนี้เขาก็เดินหาของเขาไปเรื่อย

มาเหรอคะอันนี้มีผีสางเข้ามาเกี่ยวเหรอคะ

เขาบอกว่าให้เอาเด็กไปสังเวยเจ้าป่าเจ้าเขา

หมอปลามือปราบสัมภเวษี
บอกถึงเรื่องบูชาเจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ย

ความจริงแล้วไม่ได้มีอยู่จริงนะ

นายอาผะผู้ต้องหาน่าจะหลอนยาเสพติดมากกว่า

แต่ว่าจะหลอนมากหลอนน้อยทิ้งจริงไม่ทิ้งจริง

ต้องให้ตำรวจสืบสวนขยายผลต่อ
แต่ขอบอกไปยังชาวบ้านทุกพื้นที่ว่า
เรื่องของผีสางนางไม้เจ้าป่าเจ้าเขาต้องสังเวยต้องบูชายันเนี่ย

ถ้าจะทำบุญหมอปลาบอกว่าทำบุญกับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าดีกว่า

เขาคอยดูแลพื้นที่ป่าดูแลป่าไม้ให้กับเรา
อันนี้ผมบอกแล้วว่าไอ้คนที่เอาน้องจีน่าไปแล้วอ้างว่าตัวเองเนี่ย

เอาไปบูชายาบ้าที่มึงเสพกับเหล้าที่มึงแดกนะ
อาการเหล่านี้คืออาการของคนที่หลอน

ถ้าผีเจ้าป่าเจ้าเขามีจริงนะ
ไอ้พวกข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่มันหาผลประโยชน์กับปากกับเขาเนี่ย
มันตายหาไปแล้วมันโดนหักหักคอตายไปแล้ว มันมีแต่เขาหัวโล้นหมดแล้ว
ตอนนี้เจ้าป่าเจ้าเขาไม่รู้อยู่ไหนนะมันไม่มีหรอก บอกครับย้ำนะครับผีเจ้าป่าเจ้าเขาไม่มีหรอกครับ
แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าผีเจ้าป่าเจ้าเขา
ก็คือเจ้าหน้าที่ภาครัฐเราที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการดูแลพื้นป่านี่แหละครับ
นี่ฮะน้องจีน่าปลอดภัยแล้ว
ตอนที่หากันอยู่เนี่ยเขาเป็นห่วงกันทั้งประเทศเลยนะครับ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นข่าวที่คนไทยติดตามกันมาตลอดตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะ
และสุดท้ายแล้วก็เป็นข่าวดีที่ทุกคนได้รับนะคะ
มีหนึ่งนักร้องลูกทุ่งชื่อดังคุณเจเน็ตเขียวก็ติดตามข่าวน้องจีน่าเหมือนกัน
ผ่านทางไทยรัฐทีวีนี่แหละส่งกำลังใจเอาใจช่วยตลอด
วันนี้พอรู้ข่าวดีว่าเจอน้องจีน่าอย่างปลอดภัยแล้วเนี่ยนะคะ
ก็อยากจะส่งกำลังใจให้ครอบครัวของน้องจีน่าแล้วก็ตัวน้องจีน่าเองด้วย
แต่งเพลงให้เลยค่ะแต่งเองร้องเองสด
ชื่อเพลงก็คือชื่อน้องจีน่าแต่งโดยคุณเจมส์จิรักกันนะคะ
กูรูเพลงแปลงซึ่งตอนนี้คุณเจเน็ตอยู่ที่โคราช ครับ
ซึ่งคุณเจเน็ตเองก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวด้วยนะคะว่า
หวังว่าเพลงนี้จะเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องจีน่า
แล้วก็ปลอบใจเด็กหญิงตัวน้อยกับครอบครัวด้วยค่ะ
สูงล้ำอยู่ต่ำฟ้าแดนใด ควันที่หลุดหายไปเหนื่อยล้า
ได้กลับสู่ดวงใจสู่บ้านเรา
ราวดังแสงส่องฟ้าตื่นฟื้นอีกครั้ง
ขวัญเอ๋ยขวัญมา ไปสุดฟ้าหนใด
กลับมาสู่ดวงใจ
อย่าไปไหนเจ้าตัวน้อยจีน่าเอ๋ย

เราจะเกาะติดสถานการณ์ต่อให้นะครับท่านผู้ชมครับ
จากนี้ไปก็คือการขยายผลในรูปคดีแล้วล่ะ

รับสารภาพออกมาเนี่ยมันจริงตามนั้นหรือเปล่า